วันนี้ถือเป็นวันแรกเลยนะคะ ที่ได้เริ่มใช้ธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในหลวงรัชกาลที่ สิบ ค่ะ
สำหรับธนบัตรที่ระลึกชุดนี้เนี่ยมีอยู่สองราคาก็คือ หนึ่งพัน บาท และก็ หนึ่งร้อย บาท
หลายคนอาจจะได้เริ่มเห็นและได้นำมาใช้กันบ้างแล้วเนี่ยนะคะ
โดยธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็ได้ผลิตขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคล พระราชพิธี บรมราชาภิเษก
โดยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึก และยังเป็นการบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สำคัญ ตลอดจนพระราชพิธีที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยค่ะ
โดยนำออกใช้ในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ ซึ่งเป็นวันครบ หนึ่ง ปี
ของการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่แหละค่ะ ธนบัตรที่ระลึกชุดนี้มี สอง ชนิดราคาก็คือ หนึ่งพัน บาท
จัดพิมพ์ สิบ ล้านฉบับนะคะ และแบบ หนึ่งร้อย บาท จัดพิมพ์จำนวน ยี่สิบ ล้านฉบับ
อย่างไรก็ตามการใช้ธนบัตรที่ระลึกวันแรกนี้ มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเขาโพสต์ข้อความเล่าเหตุการณ์ค่ะ
ที่ตัวเองเนี่ยนำธนบัตรที่ระลึกราคาร้อยบาทแบบใหม่เนี้ยไปใช้จ่ายเงินค่าสินค้า
โดยบอกว่าแบงค์ร้อยฉบับใหม่ใกล้เคียงแบงค์พันบาทมากๆ
กดเงินเมื่อเช้าคุยกับแฟนว่ามันเหมือนแบงค์พันธุ์มากเลย
พอแฟนไปซื้อของห้าสิบบาท
แม่ค้าทอนมาให้เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เลยต้องหันไปบอกแม่ค้าว่าอันนี้แบงค์ร้อยนะคะระวังกันด้วย

ใช่คือแม่ค้าอาจจะยังไม่คุ้นไม่รู้นะคะ
ทีนี้คืออย่างที่เราดูเนี่ยแหละค่ะมันมีความใกล้เคียงกัน
กับแบงค์พันธุ์เดิมที่ใช้อยู่จริงนะคะ
สำหรับธนบัตรที่ระลึกทั้งสองชนิดราคา
สามารถนำไปชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะ

ซึ่งประชาชนสามารถแลกตามมูลค่าที่ตราไว้หน้าธนบัตรได้ที่ธนาคารพาณิชย์
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
ธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
และสำหรับชนิดราคาร้อยบาทสามารถกดได้จากตู้กดเงินสดอัตโนมัติ
ที่มีป้ายสัญลักษณ์ได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยค่ะ